อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องตามกันคือมีคนร้ายบุกเดี่ยวครับ
เอาปืนไปจี้ชิงทรัพย์ธนาคารทหารไทยแถวเมืองจันทบุรี
คุณผู้ชมได้เงินไปเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับ
ตอนนี้กำลังตามตัวกันอยู่นะฮะ

รูปร่างผอมหน่อยสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
แล้วก็มีฮูตคลุมศีรษะใช้แมสปิดจมูกเข้าไป
บุกเข้าไปในธนาคารพร้อมกับปืน
ปืนยิงขึ้นฟ้าไปสองนัดตอนนั้นเนี่ยไม่มีรอปภด้วยครับ
แล้วก็มีลูกค้ายังคงติดพันธุ์ในการทำธุรกรรมกันอยู่สักสองสามคน
คนร้ายเดินเข้าไปกวาดเงินที่เคาน์เตอร์นะฮะได้ธนบัตรเข้าไปแล้ว
วิ่งไปยังประตูแต่พบว่าประตูนั้นล็อก
ก็เลยกระโดดถีบประตูข้างหนึ่งครับ

ยิงใส่หนึ่งนัดแล้วก็วิ่งหลบหนีไป

ก่อนจะวิ่งหลบหนีไปทางชุมชนริมน้ำ

จุดนัดหมายที่วัดจันทราราม
ที่มีเพื่อนเขาจอดรถรอเอาไว้

ต้องสงสัยเป็นโตโยต้ายาริสสีแดง

จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน

ตกอยู่ที่เคาน์เตอร์แล้วก็หน้าประตูทางเข้า
ที่บริเวณบันไดพบรอยเลือด

หยดอยู่ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดไปตรวจสอบ

ตัวเองกับลูกค้าอีกคนนึงกำลังฝากเงินกันอยู่
คนร้ายวิ่งเข้ามาแล้วบอกให้ส่งเงินมา
แล้วก็ยิงปืนขู่ยิงขึ้นฟ้าไปสองนัดเธอก็ตกใจสิครับก้มหน้าก้มตาหมอบลงกับพื้นครับหลังจากก่อเหตุเสร็จตำรวจก็เลยต้องระดมกำลังติดตามเบาะแสของคนร้ายแล้วก็ดูกล้อง
จะใช้หลบหนีโดยเฉพาะรถยาริสสีแดง
ซึ่งเป็นรถที่น่าจะขับมาก่อเหตุกันนะครับ